คุณผู้ชมครับ ในช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสงกรานต์ที่ต่างจังหวัดกันบ้างที่เชียงใหม่ปีนี้พิเศษหน่อยนะครับ
ครบ หกสิบ รอบนักษัตรและ เจ็ดร้อยยี่สิบ ปีเมืองเจียงใหม่นะครับป๋าเวณีปีใหม่เมืองเชียงใหม่
หนึ่งในกิจกรรมสำคัญก็คือการอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์และพระพุทธรูปสำคัญเนี่ยมาให้ประชาชนนักท่องเที่ยวนั้นได้ส่งน้ำพระกราบ สักการะขอพร ค่ะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดนี้พร้อมกันครับกับคุณระพีพันธ์เรือนศรี
รายงานสดจากพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่หน้าวัดพระสิงห์ครับเชิญครับ
ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักนะคะ ประชาชนสองข้างถนนโดยรอบคูเมืองรวมไปถึงบริเวณหน้าวัดพระสิงห์ค่ะ
ก็ร่วมส่งน้ำพระพุทธสีหิงนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นการสืบสานประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาด้วยค่ะ
ขบวนแห่พระพุทธสีหิงนะคะพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่และพระพุทธรูปสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่
เช่นพระเสตังคมณีหรือพระแก้วขาว พระเจ้าฝนแสนหาและหลวงพ่อดับภัย ซึ่งประดับตกแต่งด้วยของมงคลนะคะ
ทั้งหมากสุ่มหมากเบงต้นเปียนกลองยาวและช่างฟ้อนที่ฟ้อนถวายเป็นพุทธบูชา
เคลื่อนขบวนไปรอบคูเมืองเชียงใหม่เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ส่งน้ำพระ
เพื่อความเป็นสิริมงคลอยู่เย็นเป็นสุขตามความเชื่อของคนเหนือนะคะ
ซึ่งตลอดสองฝั่งถนนค่ะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวใช้น้ำขมิ้นส้มปล่อย
ร่วมส่งน้ำพระจำนวนมากทำให้บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักนะคะ
ก่อนจะมีการอัญเชิญพระพุทธศรีหิงค่ะจากขบวนรถบุษบก
ประดิษฐานด้านหน้าอุโบสถวัดพระสิงห์นะคะเพื่อให้นักท่องเที่ยวและประชาชน
ได้ส่งน้ำพระตลอดช่วงปีใหม่เมืองนี้ค่ะ
ซึ่งในระหว่างการอัญเชิญพระพุทธศรีหิงขึ้นประดิษฐาน
ปรากฏว่าพระอาทิตย์ที่กำลังส่องสว่างได้มืดลง
สร้างความอัศจรรย์ให้กับผู้ร่วมกิจกรรมและนักท่องเที่ยวค่ะ
ส่วนที่วัดช้างค้ำเวียงกุมกามนะคะ
วันนี้ก็มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน
ประกอบด้วยการฟ้อนขันดอกฟ้อนวีและฟ้อนนกกินกะลา
เครือข่ายวัฒนธรรมเวียงกุมกามวัดช้างค้ำ
ซึ่งเป็นศิลปะการแสดงที่อ่อนช้อยงดงาม
และมีเอกลักษณ์เฉพาะของทางเหนือนะคะ
รวมไปถึงการประกวดหนูน้อยสงกรานต์ด้วยค่ะ